จากของข้าวเรามาของหวานกันบ้างค่ะคุณผู้ชมจะพาไปกินของหวานสูตรโบราณที่การันตีความอร่อยเพราะขายมากว่าห้าสิบปีแล้วค่ะคุณผู้ชม
ร้านนี้เด็ดดวงแค่ไหนมีเมนูอะไรพาไปถึงร้านเลยนะคะ ร้านนี้เป็นของนางจินดานรงฤทธิ์หรือจีเป้าค่ะ ครับ
เป็นชาวตำบลย่านตาขาวจังหวัดตรังนะคะขายมานานกว่าห้าสิบปีขายอยู่ข้างตลาดสดย่านตาขาวนี่แหละ
สูตรเด็ดเคล็ดลับก็คือการใส่ใจในรายละเอียดทุกขั้นตอน เน้นความสะอาดแล้วก็ใช้วัตถุดิบสดใหม่นะคะ ครับ
เจ๊เขาบอกว่าทำเองทุกขั้นตอนนะคะขายมาตลอดห้าสิบปีคุณภาพไม่เคยตกเลย
ส่วนที่ร้านนี้ขายอะไรบ้างมาแนะนำกันหน่อยซิมีข้าวเหนียวมูลห่อด้วยใบตองก็มีสามหน้าด้วยกัน
สังขยาหน้ากุ้งแล้วก็หน้ามะพร้าวห่อนึงเนี่ยไม่ห่อเล็กนะ
นี่ค่ะเต็มมือทานกันสองสามคนพวกเราสบายเลย
และราคาแค่สิบบาทเท่านั้นเอง ใช่ค่ะ สิบบาทเองเหรอ
วันวันหนึ่งขายดิบขายดีขนาดไหนต้องใช้ข้าวเหนียววันละห้าสิบกิโลกรัม
ถ้านึกไม่ออกก็คือวันละกระสอบใหญ่กระสอบหนึ่งคุณ แสดงว่าลูกค้าเยอะ
แน่นอนนะคะไม่ใช่แค่นั้นคุณผู้ชมเห็นไข่เป็ดเหล่านี้ก็เอามาทำทองหยิบทองหยอดค่ะ
ใช้ไข่เป็ดวันละสองร้อยห้าสิบฟองเลยเพราะว่าไข่เป็ดเนี่ยมันจะให้สีสดใส
ไม่ต้องมาใช้สีสังเคราะห์เพิ่มเติมแล้วก็ยังหอมหวานด้วย
ทำกันสดต่อวันแบบนี้ทำด้วยมืออย่างทองหยอดก็หยอด
แบบด้วยความเชี่ยวชาญคล่องแคล่วมากเลยทีละเม็ดทีละลูกเลยเหรอ
ทำแบบนี้แหละนะคะค่อยหยอดไปค่อยหยอดไปยังมียังมีอีกนะคุณผู้ชม
ข้าวต้มมอนค่ะข้าวต้มมอนนี้ก็คือทำออกมาแบบห่อใหญ่ไซส์บิ๊กเลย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
ย็นหั่นเป็นชิ้นๆคลุกกับมะพร้าวขูดที่นึ่งจนสุกแล้วก็ เสร็จเรียบร้อย ขายในราคา สิบบาท เท่านั้น แล้ว ถุงนึงก็มีสองชิ้นกำลังกินอิ่มพอดีอะ ไม่เยอะเกินไปด้วยนะ คะ นี่เออ น่าทานเนาะ อืม ดิฉันชอบ มาก จริงอืมครับ โอ้ สอง ชิ้น น้องใบตองไม่พอหรอก ของ ชอบเขา เออไม่ พอ ๆ เอานี่คุณดูสิยังมีอีกมากมายขนมไทยมงคลไม่ว่าจะเป็นขนมชั้นเจ็ดสีที่เห็นไปมีหม้อ แกงเม็ดขนุนทองหยิบทองหยอดค่ะ นี่